ถึงเรื่องคนทำผิดแล้วก็ต้องได้รับการลงโทษใช่ไหมคะ
ซึ่งบทลงโทษของเราถ้าไม่ปรับเป็นเงินก็ต้องจำคุกตามระเบียบของกฎหมายนะคะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเรือนจำเรื่องของผู้ต้องขังแล้วเนี่ย
ปกติแล้วในแต่ละปีนะคะ จะมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
และในจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนี้แหละค่ะเขามีการดูสถิติกันแล้วนะคะ
ว่าร้อยละยี่สิบเนี่ยมักจะหวนกลับไปทำความผิดอีก
ทีนี้ทางกรมราชธรรมเองทางเรือนจำเองเขาก็อยากที่จะมีมาตรการ
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้กับผู้ต้องขังก่อนที่จะถูกปล่อยตัว
เพื่อที่จะไม่กลับไปทำความผิดแบบนั้นอีกนะคะ
เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานของคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดาเลยค่ะ
ผู้ต้องขังจำนวนกว่า สามร้อย คนที่ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในทัณฑสถานเปิดบ้านเนินสูง
อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้
ต่างได้รับอนุญาตให้อยู่ในพื้นที่เรือนจำได้อย่างอิสระ
โดยไม่ต้องมีพันธนาการใด
ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ต้องขังที่เข้ารับการฝึกอบรม
ตามโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยให้แก่ผู้ต้องขังที่กรมราชธรรมจัดขึ้น
ส่วนผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ต้องผ่านหลักเกณฑ์การพิจารณาของกรมราชทัณฑ์
คือต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดที่มีความประพฤติดี
และจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม
และคงเหลือโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
โดยการฝึกอบรมตามหลักสูตรนี้
จะมีความแตกต่างจากหลักสูตรเดิม
ในเรื่องระยะเวลาสำหรับการฝึกอบรม
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ไม่มีความแตกต่างจากหลักสูตรเดิมมากนัก
แต่มีเพิ่มความเข้มข้น
หลักสูตรเดิมนี้เราจะใช้เวลาประมาณสามสิบชั่วโมง
แต่หลักสูตรนี้เราใช้เวลาระยะเวลาประมาณสี่เดือน

ก็เข้ามาเหมือนกับระบบเรือนจำ
ก็คือจะมีการปฏิบัติภารกิจตามปกติ
แต่จะเพิ่มความเข้มข้นในเรื่องของการฝึกระเบียบวินัย
มีตารางการฝึกอบรม
และก่อนที่จะเริ่มกระบวนการฝึกต่าง
เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ของกรมราชธรรม
จะเข้ามาสอบถามความต้องการ
รวมไปถึงเป้าหมายของผู้ต้องขังหลังพ้นโทษไปแล้ว
เพื่อเป็นการปรับสภาพจิตใจก่อนเข้ารับการฝึก
หลังจากที่ผู้ต้องขังนะคะได้รับการคัดเลือก
เข้ามาสู่โปรแกรมการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย

จะต้องรับการฝึกวินัยโดยจากเจ้าหน้าที่ทหาร

จะเริ่มปฏิบัติตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเที่ยงวัน
ก่อนที่จะปล่อยให้ผู้ต้องขังได้พักในช่วงเที่ยง
และจะเริ่มเข้าฝึกอีกครั้งในเวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา
ต่อจากนั้นจะเข้าสู่การทำกิจวัตรประจำวัน
พร้อมฝึกสมาธิสงบจิตใจ

ผู้ต้องขังจะได้รับการฝึกทักษะทางวิชาชีพ

จะได้รับคำแนะนำในการวางแผนในการดำเนินชีวิตหลังพ้นโทษ
ขณะที่อธิบดีกรมราชธรรมมองว่า
การแยกผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษออกมาอบรม
ตามหลักสูตรเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย
จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพกว่ารูปแบบเดิม
อีกทั้งยังสามารถแก้ปัญหานักโทษล้นคุกไปพร้อมกัน
การทำแบบนี้จะทำให้กระบวนการปล่อยหนึ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มีจำนวนที่ได้รับการการปล่อยตัวได้มากขึ้นเร็วขึ้น
ก็จะทำให้ลดจำนวนผู้ต้องขังลงนะครับ
นอกจากนี้ยังเป็นการดึงผู้ต้องขังส่วนหนึ่งออกจากเรือนจำหลัก
ก็ภายในเรือนจำหลักก็จะมีพื้นที่ว่างมากขึ้น
เพราะเรากะว่าจะเอามาทั้งหมด เก้าพัน คูณสอง ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อปี
ดังนั้นก็จะสามารถดึงผู้ต้องขังที่เราคิดว่าเป็นอันตรายต่อสังคมน้อย มามาเข้าสู่ขบวนการที่นี่แล้วก็ปล่อยตัวไป
และหากหลักสูตรนี้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ทางกรมราชทัณฑ์จะนำโปรแกรมนี้ไปใช้กับผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำชั่วคราวและทัณฑสถานเปิดอีก สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน